สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม

ถ้าบอกว่าวัยเด็กนะครับ
ถ้าเวลานอนยามที่ไปเรียนหนังสือนะครับ
ถ้าตื่นมานะครับเคยเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ
จะเป็นยังไงนั้นเชิญชมได้เลยครับ

เป็นเรื่องจนได้ครับคุณผู้ชม
เมื่อคุณครูหาต้นต่อคนเล่นแป้ง
แล้วคุณครูก็ได้เจอจนได้
มีการทำโทษโดยการให้ทาแป้งครับ
ทาให้หมดนะ อ่าทาให้หมด อ่า อ่าทา

แม่น่ารักจริง
จะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ไม่สำคัญ
มันอยู่ที่ใจชั้นเชิงและสติปัญญา

วางตัวนี้นะมุ่งมั่น

ที่สำคัญครับอย่าประมาทเป็นอันขาด

แหมเจ้ากวาง เก่งเล็กจริงๆ
ไอ้ลูกหมาเอ้ยจะมาเล่นแมวรุ่นใหญ่อย่างฉันเหรอ
ไม่มีคนคุ้มครองหรอกเดี๋ยวเองเจ็บตัวแน่
คือพี่ครับผมไม่มีเพื่อนครับ

อย่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งหมาอยู่ส่วนหมา

เล็ดกาแฟมาพริกสดเพิ่ม
เป็นพริกหัวเรือนะครับใช่แล้วครับ

กาแฟบดอย่างดีหลังจากนั้นเอายอดกาแฟสด

รสชาติสุดฟินเลย
แม่ถ้าเป็นแบบนี้นะ

อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
กาแฟพริกนะครับกำลังฮิตนะครับแม่
วันนี้นะครับเห็นแล้วก็น่ากินจริงนะครับ

สวัสดีครับ